ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะเราก็อยากรู้ความคืบหน้าเมื่อวาน
เล่าให้ฟังซะยาวเลยกรณีที่
คนที่อ้างตัวว่าเป็นนักธุรกิจเกาหลี

แล้วบังคับให้ใช้หนี้ทิพย์เป็นร้อย ล้าน อยู่กัน กี่คนเนี่ย
ทีนี้พอตำรวจบุกไปจับ กลุ่มตัวได้แล้วทั้งสองคนเนี่ยคือนายฮา รุกับนายตรีเพชรรัตน์ ทำอะไรกันใครเป็นคนร่วม
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงสองคนนี้เขาปฏิเสธนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้หลอกแต่ฝั่งผู้เสียหายน่ะทุกคนยอมเองหมดเลย
ทีนี้ค่ะตำรวจสนบวรมงคลก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่สวัสดิการ
คุ้มครองแรงงานสอบปากคำนายฮารุฮวังศรีสาวสองคนนี้
กับอีกคนนึงคือนายตรีเพชรัตนเพชรอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะ
สองคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาแหละเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
เอาน้ำร้อนราดเขาเรื่องของการกักขังหน่วงเหนียว
ให้อยู่ในห้องในคอนโดสองสามปีเพราะอะไรล่ะ
ชวนอดีตพยาบาลสามคนมาร่วมลงทุนบังคับให้ทำงาน
ชดใช้หนี้ทิพย์๑๔๐ล้านกรอกหูอีท่าไหนไม่รู้
กักขังอยู่ในห้องพักถ้าเกิดหาตังค์ไม่ได้
เป้าที่กำหนดก็จะเอาน้ำร้อนราด
แล้วก็ให้ตัวเหยื่อเนี่ยพาลูกอีกสองคนมาอยู่ ด้วยกันตำรวจ
กลายเป็นมีผู้เสียหายห้าคน ป้อน ข้อมูลล้างสมองออกมาออกมา ชื่ออะไร
ให้เด็กหกขวบสิบขวบเนี่ยนะเกลียดแม่แท้ๆ ชื่ออะไร ตอบดิ
แล้วมาเชิดชูตัวเองแทนเพราะว่าให้เรียกตัวเอง

ทีนี้สอบปากคำนายฮารุค่ะเขาปฏิเสธนะ
แล้วก็บอกว่า เทน้ำร้อนราดน้ำร้อนใส่ผู้เสียหายจริง แม่ตบทำไม
แต่เรื่องที่บังคับให้แม่แท้ของเด็กไปตบลูกน่ะ

แล้วตำรวจก็เลยถามไงเรื่องของการชวนคนมาทำธุรกิจล่ะ
นายฮารุยืนยันว่าไม่เคยหลอกใคร
แต่เสนอไอเดียไงแบบลองมาสายความสวยงามไหมล่ะ
เดี๋ยวจะลงทุนให้เพราะว่าฝั่งผู้เสียหาย
เป็นพยาบาลทำงานอยู่ในโรงพยาบาลรัฐ

แล้วเห็นว่าเออก็มีความรู้ทางด้านนี้อยู่แล้ว
มีรายได้จากงานประจำแต่ว่ารายได้จากงานประจำมันไม่พอไง

ส่วนอีกคนนึงนายตรีเพชรรัฐเขารับสารภาพค่ะ
อ้างว่าผมเนี่ยได้รับคำสั่งจากฮารุ
ก็ให้ดูทั้งสามคนเหยื่อทั้งสามคน
ช่วงหลังเนี่ยบังคับให้ไปตะเวนหาตังค์มาให้ได้
ให้ได้หกหมื่นภายในสี่สิบแปดชั่วโมงภายในสองวันนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดหาตังค์ไม่ได้ฮารุบอกว่า
ให้ผมเนี่ยทำร้ายร่างกายเขาจนกว่าจะพอใจ

ให้เวลาสี่สิบแปดชั่วโมงหามาหกหมื่นเนี่ยนะ ใช่

ตำรวจคุมตัวทั้งคู่ออกจากห้องขังครับ
ทั้งคู่ใช้ผ้าห่มคลุมตัวปิดบังใบหน้านะ
เดินฝ่าวงล้อมนักข่าวไปไปขึ้นรถเลย
เพื่อไปถูกฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชัน
เบื้องต้นตำรวจตำรวจแจ้งสามข้อหาครับ
ความผิดทางเสรีภาพฝืนใจผู้อื่น

ส่วนข้อหาทารุณกรรมเนี่ยคาดว่าจะเข้าข่ายความผิด
เพราะว่ามีการบังคับให้ผู้เสียหายทุบตีลูกตัวเอง
แล้วก็ให้เรียกผู้ต้องหาว่าแม่ด้วย
ส่วนข้อหาการค้ามนุษย์อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา
เพิ่มเติมว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่านะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมฮะไม่ได้จบแค่ห้าคน
มีผู้เสียหายรายอื่นด้วยนะ
ทยอยแจ้งความอย่างต่อเนื่องเลยครับ
หนึ่งในนั้นคือนางสาวเจริญศรีอังศิวาพงศ์

เธอไปรู้จักกับฮารุเมื่อแปดปีก่อน
เธอเนี่ยจ้างให้ฮารุมาสอนพิเศษภาษาอังกฤษให้กับลูกสาว
แล้วฮารุก็พูดจาโน้มน้าวเก่งนะ
ออกอุบายชวนเธอไปเซ้งที่ดินของพี่สาวย่านตรอกข้าวสาร

พอจ่ายเงินไปแล้วเชิดเลยฮะ
ไม่ได้เชิดหน้าชูตาอะไรนะเชิดเงินหนี

พอเราเห็นเหยื่อออกมาแฉแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อย

ฮารุกับตรีเพชรัตน์เอ๊ะประวัติเขาเป็นยังไงนะ
ซึ่งย้อนดูประวัติของฮารุหน่อยค่ะ
ทำไมเขาดูแบบมีความรู้ทางด้านจิตวิทยา
พูดชวนให้คนเคลิ้มให้หลงเชื่อล้างสมองได้
คือเขาไม่ได้เรียนจิตวิทยามาโดยตรง
นะแต่เขาอ่านหนังสือเอง

ตำรวจเจอหนังสือพวกจิตวิทยาการพูดจาโน้มน้าว

เพราะว่าเมื่อวานเรายังเล่าอยู่เลยเรื่องทฤษฎีแก๊สไลติ้งใช่ไหม
การที่แบบว่าทำให้พูดจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า

เพราะว่าชุดคำพูดก็คือเธอคิดมากไปเองหรือเปล่า
อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่สิอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วฮารุก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันกับเหยื่อ
แล้วโปรไฟล์การทำงานของฮารุไม่ธรรมดานะ
เป็นผู้ช่วยนักวิจัยที่เกาหลีใต้ที่ไทย
แล้วก็ทำธุรกิจเครื่องประดับออนไลน์ทั้งทางฝั่งเกาหลีใต้ทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้คือประวัติการทำงานของเขานะ
เคยเรียนแฟชั่นแล้วก็จิเวอรี่ดีไซน์ที่อังกฤษ
เคยเรียนแพทย์ทางเลือกแบบผสมที่เกาหลีใต้

แล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยแพทย์ในโรงพยาบาลรัฐ

โอ้โหช่วงโควิดระบาดหนักพอพูดไปแล้วแบบอื้อหือ

แล้วคุยก็ดูเป็นมิตรดูอัธยาศัยดีดูภูมิฐานนะคะ
เหยื่อก็เลยตายใจอย่างเหยื่อ
เขาเข้าหาโดยการดูดวงไพ่ทาโร่
ช่วงนั้นคุณไพรินมีปัญหาชีวิตพอดี
แล้วฮารุก็ยื่นมือเข้าไปช่วย
มีการบอกด้วยไงบอกว่าเดี๋ยวเราไปสาบานนะ

เราจะเป็นเหมือนพี่น้องกันเราจะช่วยกันไปจนวันตาย
เหยื่อก็เลยตายใจแล้วก็หลงเชื่อแบบนี้ค่ะ ครับ